บอกว่าเรื่องราวบนโลกโซเชียลเนี่ยพอมีเรื่องดราม่าอะไรขึ้นไป
ทุกคนก็อยากจะมีส่วนร่วมนะคะ เข้าไปพูดคอมเมนต์แชร์กัน
หลาย ๆ ครั้งเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะส่งผลต่อผู้ที่เป็นเหยื่อในคลิปนะคะ
เหมือนเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะสำหรับปีที่แล้ว
ไม่ใช่สิ สักประมาณ สอง ปีที่แล้วนะคะ ปลายปี ห้าเจ็ด
ซึ่งก็เป็นชายหนุ่มคนนึงที่ไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วรองเท้าเขามีรูค่ะ
มีหญิงสาวไปโพสต์ว่าหนุ่มคนนี้แหละติดกล้องมีกล้องรูเข็มเอากระโปรง
เอาไปส่องใต้กระโปรงนะคะแต่มารู้เรื่องราวทีหลังว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ตอนนี้ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้มีแคมเปญออกมาเป็นคลิปวิดีโอที่แชร์กันเยอะมากไปชมกันก่อนเลยค่ะ ครั้งครั้งหนึ่งอะชีวิตผมเคยพังเพราะ สื่อโซเชียลครับ ผมเลยเกลียดสังคมไปเลยคือแบบ ไม่ได้เกลียดอะครับ

ชายหนุ่มคนนี้นะคะคือนายจิรวุฒิลิมปนาถไพศาลอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นนุ่มพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทย์ค่ะ

หลังจากที่เขาต้องรับเคราะห์กับความรู้เท่าไม่ถึงการของสังคมออนไลน์
เนื้อหาในคลิปค่ะเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงธันวาคมปี ห้าเจ็ด
ขณะนั้นเนี่ยโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของนายจิรวุฒิสวมใส่รองเท้าที่มีรูขนาดใหญ่
ตั้งข้อสังเกตว่ารูรองเท้าอาจจะเป็นที่เก็บซ่อนกล้อง
เพื่อแอบถ่ายใต้กระโปรงสุภาพสตรี
จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ
ถึงขนาดที่เจ้าตัวต้องเข้าแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อยืนยันว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริง
ยังไงก็ตามนะคะการโดนกล่าวหาครั้งนั้นเนี่ย
ทำให้เขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ

รวมถึงทำให้ครอบครัวเสียใจมากค่ะ
แม่ซื้อข้าวมาให้ผมกินได้คำสองคำ
แล้วผมก็ต้องมานั่งถามว่าผมโรคจิตเหรอ

ทำไมแม่ต้องมาเจอเรื่องแย่กับลูกอย่างนี้ด้วย
ทำไมแม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะลูกคนนี้ด้วย
ทั้งที่ลูกไม่ได้ทำอะไรผิดเลยลูก

ลูกแบบ แย่ที่สุดอะที่ทำให้แม่เสียใจอะครับ ขอโทษนะพี่นะผมมีแม่อยู่คนเดียว คลิปนี้ค่ะหลังจากที่เผยแพร่ออกไปนะคะกลายเป็นคลิปไวรัลเป็นคลิป
คนแชร์ต่อกันเยอะมาก แฟนเพจชื่อดังหลายๆ แฟนเพจก็นำไปแชร์ต่อตอนนี้ยอดวิว สอง ล้านกว่าครั้งแล้วนะคะ ผู้คนที่ได้ชมคลิปต่างก็จำเหตุการณ์ของนายจีรวุฒิได้ ส่วนใหญ่ยกให้เป็นอุทาหรณ์ค่ะว่า
ก่อนที่จะโพสต์ให้ร้ายใครจนเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ควรจะตรวจสอบให้ดีก่อน
ขณะที่บางส่วนก็ให้กำลังใจนายจีรวุฒินะคะ
แล้วก็กล่าวขอโทษที่เคยเข้าใจผิดจากภาพ
แล้วก็ข้อความที่คนอื่นแชร์ต่อกันมา
ตอนนั้นพอเป็นประเด็นขึ้นมาภายในชั่วข้ามคืน
คอมเมนต์ สี่หมื่น กว่าคอมเมนต์ แชร์กันกระจายมาก
จะบอกว่าเราเป็นคนนึงที่จำโพสต์นี้ได้
เราเห็นโพสต์แรกที่เป็นโพสต์เตือนภัย
เขาบอกว่าคือรองเท้าขาดเนี่ยพอถ่ายมาแล้วมันมีแสงในรถไฟฟ้า
มันเหมือนเป็นแสงแว๊บส่องมาจากปลายเท้าตรงรูที่ขาด
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยที่เห็นคือกล้อง

จำได้เลยว่าอ่านอยู่แล้วเราก็ไล่อ่านคอมเมนต์
อ่านไปแล้วพอผ่านไปประมาณวันสองวัน
มีโพสต์ชี้แจงว่าจริงแล้วเขาบริสุทธิ์เขาไม่ใช่
เขาไปแจ้งความคือเขามาโพสต์ชี้แจงว่าเขาไปแจ้งความว่าเขาบริสุทธิ์
แล้วก็รองเท้าเขาเนี่ยขาดแล้วก็ถ่ายภาพรองเท้าขาด

โอ้โห โหดเหมือนกันนะโลกโซเชียลพอโดนแบบนี้คือบางทีอย่างที่บอก
ตาเห็นแต่เราไม่รู้ว่าเรื่องราวจริงมันใช่หรือไม่ใช่

ผลกระทบเรารับผิดชอบชีวิตเขาไม่ไหวนะคะ

ใช่ค่ะ แล้วก็ยิ่งพอเป็นเรื่องด้านลบ
ต้องยอมรับว่าคนแชร์เร็วกว่า

ซึ่งต้องบอกว่านะเป็นตัวอย่างแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าเป็นเหยื่อจริงสำหรับโลกโซเชียลที่รุมกันแบบนี้นะคะ
สะท้อนให้สังคมรู้จักใช้สื่อโซเชียลอย่างสร้างสรรค์
หรือว่าถ้อยคำที่ทำให้เกิดความเกลียดชังกันบนโลกโซเชียลด้วย
หลักๆเลยนักเลงคีย์บอร์ดหรือว่าหลายๆครั้งที่
พอเรารู้สึกว่ามีคนโยนสิ่งหนึ่งเข้าไปเนี่ย
เราอยากจะไปเป็นส่วนร่วม รู้สึกอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วก็ย้ำย้ำซ้ำเติมกันเข้าไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ออกมาทำให้เราตระหนักว่า
จริงภัยจากคำพูดที่เราพิมพ์ด้วยปลายนิ้วของเราเนี่ย
ส่งผลกระทบอันยิ่งใหญ่กับชีวิตของคนคนหนึ่งมากกว่าแบบนี้นะคะ
อย่างที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็พยายามที่จะทำอยู่เสมอ
สำหรับการเช็คก่อนแชร์สำหรับการที่เอาข่าวมาตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะนำเสนอออกไป
เพื่อที่จะให้สังคมออนไลน์น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ